อีกหนึ่งคลิปติ๊กต๊อกที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขานำเสนอพิธีกรรมของความเจริญงอกงาม
ด้วยการถวายธัญพืชให้แก่พระแม่ธรณี
วันนี้นะคะ ให้คุณลองเตรียมถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง งาขาว งาดำ แล้วก็ข้าวพร้อมทั้งเงิน เก้า บาท
ขุดหลุมฝังเอาไว้ที่หน้าบ้านมุมใดก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา
พร้อมกับปักทูบสิบหกดอก
ขอพรจากพระแม่ธรณีที่ประดิษฐานอยู่ณบ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอะไรอำเภออะไรบอกให้ชัดเจนนะคะ
รอให้ทูบหมดดอกแล้วก็เอาดินมากรบลองทำกันดูนะคะ
โอ้ นี่ค่ะอธิบายเสร็จสับเลยว่าต้องเตรียมอะไรขั้นตอนอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวเราทวนให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครสนใจจะนำไปใช้ทำพิธีเสริมสิริมงคล
นี่คือพิธีกรรมของความเจริญงอกงามค่ะเป็นพิธีดั้งเดิมของคนที่นับถือศาสนาพรามฮินดู
เขาเชื่อกันอย่างนี้มาตั้งแต่โบราณโบราณนะว่าถ้าอยากจะให้พื้นที่ที่เราไปอยู่อาศัยไปทำธุรกิจไปเพาะปลูกไปตั้งร้านค้าขาย
ให้มีความเจริญงอกงามอยู่แล้วมีความเป็นสิริมงคลร่มเย็นเป็นสุขแล้วแล้วก็ให้ทำพิธีกรรมนี้
เพื่อบูชาพระแม่ธรณี วิธีการและอุปกรณ์มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะเตรียมธัญพืชทั้งห้า อืม
ซึ่งได้แก่ถั่วเขียวถั่วแดงถั่วเหลืองงาขาวและงาดำรวมถึงข้าวค่ะ จากนั้นธูปค่ะ ธูปสิบหกดอก
หรือบางท่านอาจจะเตรียมบายสีเพิ่มมาด้วยก็ได้รวมถึงอาหารคาวหวานมาร่วมบูชาก็ไม่ผิดอันใดนะคะ
จากนั้นเตรียมการท่องบทสวดกล่าวชื่อสกุลบอกที่อยู่ของตัวเองให้ชัดเจน
แล้วก็อธิษฐานขอพรในสิ่งที่เราต้องการจะให้พระแม่ธรณีช่วย
ขอให้เจริญงอกงามนะ ใช่ค่ะจะเอาไปทำตามกันก็ได้ใช่ไหมแบบนี้เนาะ